ชิคสายชิลต้องไม่พลาดเลยไปที่จังหวัดกระบี่
ลงใต้ไปเลยที่นี่เขามีแลนด์มาร์คสวยให้เราไปถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ
นี่สถานที่แห่งนี้นี่โอ้โหเป็นแลนด์มาร์คเขาเลยนะ
จังหวัดกระบี่ค่ะนอกจากที่เที่ยวทางธรรมชาติแล้วนะคะ
ยังเป็นเมืองศิลปะที่มีงานประติมากรรมมากมายนะคะหลายอย่างเลย
อย่างประติมากรรมปูดำนี่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกระบี่เลยนะ
นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมตามสี่แยกไฟแดงที่คอยสร้างสีสันให้กับเมืองกระบีเป็นอย่างมากเลย
นี่เห็นไหมคุณ มาดูกันแยกประติมากรรมในเมืองกระบี่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่แยก
ซึ่งแนวคิดก็มาจากคุณกีติศักดิ์นะคะภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่
ที่ต้องการเอา สัญลักษณ์ของเมืองกระบี่เนี่ยมาทำเป็นไฟแดงบริเวณแยกต่างๆนั่น

ใช่แล้วค่ะซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่อย่างคุณกีรติศักดิ์เนี่ยนะคะเป็นคนนำไอเดียนี้มา
เริ่มกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่กับสี่แยกช้างในสมัยก่อน
จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีช้างป่ามากที่สุดในประเทศไทยเลย
ทำให้มีการตั้งพะเนียดคล้องช้างขึ้นจนเกิดเป็นเมืองกระบี่ขึ้น

และช้างถือดาบก็ถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของเทศบาลเมืองกระบี่ด้วย
บริเวณเสาก็จะหล่อเป็นรูปปั้นช้างมากมายค่ะ
นี่แบบที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้นะคะ
ส่วนไฟแดงก็จะออกแบบให้เป็นงวงช้างที่กำลังห้อยออกมานะคะ

เอาล่ะไปดูแยกที่สองกันต่อเลยนะคะ
แยกที่สองนี้มีชื่อว่าแยกนกออก
นี่แยกนกออกเป็นนกตระกูลเหยี่ยวค่ะคุณ

สมัยก่อนเนี่ยนะเขาจะบินกันเป็นฝูงเหมือนกันหากินอยู่แถวแม่น้ำกระบี่
แต่ปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะคะ

ง่ายมากถ้าเกิดเป็นเหยียวจะบินต่ำ
แต่ถ้าเป็นนกออกเขาจะบินสูง
นานทีจะบินออกมาหาอาหารทีนึง
บริเวณเขาขนาดน้ำหรือว่าแถวลานปูดำนั่นเอง

นกออกถือว่าเป็นต้นแบบของคนกระบี่
เพราะว่าบินสูงมองไกลใจแน่วแน่และรักสันโดษ

ถึงแม้ว่ากระทั่งทางม้าลายเนี่ยคุณ
เขายังออกแบบเป็นแบบนกออกด้วยนะ

คือใส่ใจในรายละเอียดมากเลยทุกอย่าง
คือเป็นงานศิลปะทั้งเมืองเลยนะคะ
มาดูแยกต่อไปแยกที่สามกันบ้าง

แยกเสือเขี้ยวดาบ

มีการขุดพบซากดึกดำบันของเสือเขี้ยวดาบ
อายุหลายสิบล้านปีเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ที่จังหวัดกระบี่แห่งนี้
และหลังจากนั้นก็ได้ให้นักประติมากรรมออกแบบ
กลายมาเป็นเสือเขี้ยวดาบลักษณะแบบนี้นี่แหละค่ะ

และก็ต้องที่ปั้นรูปเสือก็เพราะว่า
เมื่อประมาณหกสิบปีก่อน
มีเสือโครงและเสือดำอาศัยอยู่ในเมืองกระบีมากมาย
บริเวณเสาก็จะเป็นประติมากรรมนูนต่ำ
สื่อถึงเสือจำนวนมากล้อมรอบเสาเลย
ม้าลายก็จะน่ารักเป็นลายเท้าเสือคุณ

เด็กน่าจะชื่นชอบกันนะคะโอ้โหน่ารักมาก
ยังไม่หมดมาแยกสุดท้าย
แยกที่สี่ตั้งอยู่กลางเมืองกระบี่เลย
นี่คือไม่ใช่ลิง

ต้องเป็นแยกมนุษย์โบราณค่ะคุณ
คุณผู้ชมก็อาจจะงงคนถือปิ่นโตยืนอยู่กลางสี่แยกหรือเปล่า
จริงแล้วคือมนุษย์โบราณอย่างที่เราบอกนะคะ
เพราะว่าจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์
นักโบราณคดีได้ขุดพบข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านทับปริก
ที่คิดว่าน่าจะเป็นของใช้ของคนในสมัยก่อนค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่คนเดิมเนี่ยนะ
ก็เลยเอาแนวคิดนี้มาปั้นเป็นประติมากรรมมนุษย์โบราณ

แต่จริงแล้วคือสัญลักษณ์ไฟแดง
ไอเดียดีที่แบบสุดยอดมากจริงคุณเห็นไหม

เป็นคนเนี่ยถือไฟแดงอยู่นะฮะ
แต่ละแยกก็จะถือว่าเป็นเรื่องราวในอดีต
ที่มีที่มาที่ไปมีแบบ
เรื่องราวให้เราได้ศึกษากันมากมายนะคะ
แล้วก็มีการพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์

เป็นเอกลักษณ์ของเมืองกระบี่เลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาจะนัดเจอกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
เขาก็จะนัดกันง่ายเออไปเจอกันที่
แยกมนุษย์โบราณแยกมนุษย์โบราณ
แยกเสือเขี้ยวดาบไหมอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ
จุดใจกลางเมืองสำคัญสำคัญของจังหวัดกระบี่ที่น่าสนใจมากๆ
อ่านี่อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปนะครับ

กระบี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดแหล่งท่องเที่ยว
ที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติเอาไว้ได้อย่าง

เพราะว่าทะเลที่นั่นผมบอกเลยว่ายังใสสะอาดอยู่นะครับ
ผมเคยไปเที่ยวมารับรองโอ้โหผมติดใจมากมีโอกาสอยากจะไป
สวยงามน้ำใสทะเลแบบเย็นฉ่ำประการังนี่ยังคงความสมบูรณ์
กระบี่ต้องทะเลแหวกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ
ที่ต้องไปเที่ยวกันหากว่าไปที่กระบีคุณผู้ชมที่อยู่